พี่ประกอบวันนี้คุยกับเราวิ่งรถมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
วันนี้วิ่งตั้งแต่ออกไปตีห้าครับผม
ตอนนี้พี่คุยกับเราประมาณสี่โมงครึ่งเนาะพี่ได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ

วิ่งรับผู้โดยสารไปกี่เที่ยวจ๊ะพี่
ไปได้แค่สองเที่ยว สองเที่ยว
แล้วพี่ต้องจ่ายค่ารถวันเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ผ่อนเดือนละสองหมื่นสองพันหกร้อยกว่าบาท

ตอนนี้ก็คือรอให้มันปกติแล้วผมก็จะส่งตัวกันเองได้ไง ค่ะ
ของพี่ประกอบนี่มีปัญหาเรื่องลงทะเบียนเหมือนกันใช่ไหมคะ

ของพี่ประกอบเจอเจอข้อความส่งกลับมาปฏิเสธเหมือนกันใช่ไหม

ปฏิเสธเนื่องจากเขาบอกว่าเหตุผลนะครับผม
เนื่องจากไม่พบข้อมูลการประกอบอาชีพ
ตามที่ท่านระบุในฐานข้อมูลรัฐของรัฐ
จึงใคร่ขอสงวนสิทธิ์ให้ความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยานี้
ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดตามมาตรการบรรเทา
ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
อื่นๆของกระทรวงการคลังได้ที่เว็บเราไม่ทิ้งกันครับ จ้ะ
อันนี้เหมือนกับพี่พี่บรรพฤษเมื่อวานเลยนะ

พี่พี่ประกอบเนี่ยขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่มีมิเตอร์ใหม่

แล้วคือเดี๋ยวขอถามเหมือนที่ถามพี่บรรพฤษเมื่อวานคือการต่อเอกสาร
เราจะบัตรจะเอกสารทั้งรถทั้งคนใดก็แล้วแต่ไม่มีขาดนะคะ

แล้วใบไอ้เนี่ยผมรถเนี่ยเพิ่งก็เพิ่งซื้อมาได้เก้าเดือน

มีสำเนาว่าผมเป็นผู้ซื้อ

ถึงจะเป็นพืชสีเขียวเหลืองได้
เราเราเคยมีชื่อไปไปขึ้นลักษณะอาชีพอื่นไหมคะ
เช่นก่อนหน้านี้เรากับครอบครัวไม่เคยขึ้นเกษตรกรประสุทธิ์ประมงอะไรทั้งนั้น

อ่าใช่คือถ้าตั้งแต่มีมิเตอร์นี่นานมากนานมากแล้วใช่ไหม

เอ่อ แล้วพี่ทำยังไง ตอนนี้ ก็ไม่
ให้วันที่สิบห้าผมก็เลยตั้งใจแบบ
ที่ผมซื้อเป็นประกอบการเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ขับรถใบขับขี่มีพร้อมหมดทุกอย่าง
แล้วก็เหตุผลที่เขาส่งมาอย่างนี้มันมันหมายความว่ายังไง
ผมรอมาเนี่ยสิบเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดที่เราลงทะเบียนไปวันแรกเลยนะ
สามทุ่มประมาณเนี้ยอ่าแล้วคนเพื่อนเพื่อนเขาคนนู้นได้มั่งคนนี้ได้มั่ง
ไอ้ผมก็เฉยผมก็เฉยเฉยไงคือจะดูว่ามันจะมายังไง พอเอสเอสมาแล้วมันก็เสียความรู้สึกอะ
พี่ประกอบ ค่ะขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวขออภัยนะคะ เรารอคอยอะ
จะได้เห็นภาพคือในในบ้านเนี่ยพี่ประกอบทำงานแล้วแล้วมีใครทำงาน
รายได้เข้าในบ้านอีกคะ ก็มีขายขายขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
แต่ทีนี้เขาก็ยกเว้นไม่ให้ตั้งเก้าอี้ก็ขายไปได้แฟนก็ขายได้วันละร้อยสองร้อย
ต้มน้ำหม้อหนึ่งก็ขายไปสองวัน ต้มน้ำหม้อหนึ่งอะคือขายสองวันมันมันขายไปได้
วันนี้ขายสองร้อยมั่งสามร้อยมั่งร้อยกว่าบาทหนึ่งมั่ง
คือไม่มีคนมานั่งกินเพราะอยู่ในซอยอะนะ แล้วแล้วแฟนพี่นี่ขึ้นทะเบียนต้องต้องได้สิ
แม่ค้าใช่ไหมจ๊ะได้ไหม อ่าอันนั้นได้นะอ่าอ่าอ่า ครับผมได้ครับผม
แต่ทีนี้ของของพี่ประกอบเนี่ยนะคะ ถ้าถามเพื่อนเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันมีคนเจอปฏิเสธด้วยเหตุผลไม่พบข้อมูลเนี่ยเยอะไหมคะ
ก็คือในกลุ่มของผมเนี่ยแท็กซี่มีสิบกว่าคันตรงที่ว่านิดไอ้ตรงตรงคิวผมเนี่ย
ไม่มีนะคือส่วนมากจะได้หมดทุกคนแล้ววันนี้วันนี้ก็เข้ามาเข้ามาสามคนเข้าใหม่
จากที่ผมไปเมื่อวานเนี้ยแล้วเมื่อคืนตีหนึ่งเข้ามาสามคนเลย ครับผมค่ะแล้วตอน
พี่ประกอบไปที่ กระทรวงคลังมาด้วยเนาะ ค่ะได้คุยกับใครบ้างคะ ใช่ไหมครับใช่ไปมาครับ
แต่ก็ต้อง แล้วผมจะรอได้ยังไงอะผมก็ต้องกินต้องใช้รายจ่ายต้องมี
จ้ะโทษพี่มีลูกไหมคะ
ใช่ผมก็เลยต้องยอมรับมันมันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ไง

ครับผม สี่ขวบคนนึงอยู่อยู่มสองอะ อ่ารายได้
ใช่ทีนี้พี่พี่ประกอบครับเพื่อนที่เป็นแท็กซี่ด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังยังวิ่งรถกันอยู่หรือว่าหรือว่ากลับกลับบ้านต่างจังหวัดหรือไปทำอาชีพอื่นกันแล้วคะ
ก็ส่วนมากจะวิ่งกันอยู่นะเพราะว่ามันประทังกันอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอาชีพครับผม อืม
มันไม่มีอาชีพอื่นอะอย่างผมนี่ก็ไม่มีอาชีพอื่นนะนอกจากขับรถอย่างเงี้ย เรา มันมันไม่มีอาชีพอื่นอะมันทำขับรถกันอย่างเดียวเลย อืมใช่ ใช่
คนอื่นก็เหมือนกันเขาก็ไม่รู้จะไปไหนก็ได้วันละสองร้อย สามร้อย ร้อยกว่าก็มีนะ บางวันแปดสิบก็มีได้เที่ยวเดียว
เพราะเราไปวิ่งจอเนี่ยมันไม่ได้คนเลยไม่คุ้มค่าแก๊สผมก็เลยจอดเสี่ยงดวงเอาได้ก็ได้ ไม่ได้ก็เข้าบ้าน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะ
ถ้าไม่รวมที่ภรรยาของพี่ประกอบได้ ห้าพัน จากเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะคะถ้ารวมเอาเฉพาะเงินที่สองคนหาได้หลังจากโควิดเนี่ยก็ประมาณไม่เกินเวลาเต็มที่ไม่เกินวันละห้าร้อยบาทใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ถึงไม่ถึงแน่นอนใช่
อืม อะพี่ประกอบขอพูดทิ้งท้ายแทนเพื่อนๆที่อาจจะไม่ใช่ต้องแท็กซี่เหมือนกันค่ะแต่ว่าคนที่เนี่ยรอเราไม่ทิ้งกันอยู่เนี่ยค่ะคือเราอยากจะพูดอะไรแทนคนอื่นๆบ้างคะ
อยากจะพูดแทนก็คืออยากให้รัฐบาลนะนะ คือมันไม่ต้องเงินห้าพันยังไม่มาเนี่ย น่าจะแบบมีมาตรการให้ผู้ใหญ่บ้านมา
ข้าวมาแจกสักถุงหนึ่งไข่สักแผงหนึ่งปลากระป๋องสักแพ็คหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
แจกกันบ้านมันต้องแจกทุกบ้านแล้วล่ะ
มันไม่ใช่ว่าเฉพาะอาชีพผมอาชีพเดียวนะ

ผมก็สงสารกันเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกัน

พี่ประกอบเอางี้นะคะเดี๋ยวยังไงข้อมูลพี่ประกอบเนี่ยผ่านรายการเราอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ได้พูดแทนคนอื่นด้วยนะเดี๋ยวยังไงทางไทยรัฐยังตามประเด็นนี้ให้ต่อนะคะ
ขอบคุณพี่ประกอบก่อนนะแล้วก็ยังไงฝากให้กำลังใจถึงภรรยาด้วยก่อนนะคะ

ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับคุณจอมฝันครับ